ที่จังหวัดชนบุรีนะคะมีเหตุการณ์แก๊งคนร้ายชาวจีน
ดักอุ้มภรรยาและพี่ชายของนักธุรกิจชาวจีน
เรียกค่าไถ่ห้าล้านบาท ตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงขณะนี้
ก็ยังไร้วี่แววค่ะเนี่ยค่ะเป็นกรณีที่กลุ่มคนร้ายลักพาตัว
นางเซินเหยียนอายุ สามสิบสาม ปีภรรยานักธุรกิจชาวจีน
และนายเหยียนซินพี่ชายอายุห้าสิบปีนะคะ
หลังจากที่ขับรถไปส่งลูกชายที่โรงเรียนนานาชาติ
อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีนี่เป็นภาพเมื่อวานนี้ค่ะ
ในหมามิงชุนสามีนางเซินไปแจ้งความที่สพหนองปลือบอกว่า
คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ปาดหน้ารถผู้เสียหายและบังคับให้จอด
แล้วก็ขึ้นรถขับออกไปจากนั้นโทรมาเรียกค่าไถ่หนึ่งล้านหยวน
ก็ประมาณ ห้า ล้านบาทเพื่อให้แลกกับการปล่อยตัวนะคะ
หลังจากนั้นตำรวจพบรถนิสสันเทอร่าของนางเซินค่ะ
คนร้ายจอดทิ้งไว้ในป่าใกล้กับมอเตอร์เวย์ในอำเภอบางละมุง
ก็นำรถมาตรวจสอบและแกะรอยจนพบว่าคนร้ายเนี่ยใช้รถปาเจโร่สีดำ
ก่อเหตุนะคะขับหลบหนีมุ่งหน้ามอเตอร์เวย์สายเจ็ด
ส่วนรถมอเตอร์ไซค์พบว่าซื้อมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะค่ะ

สันนิษฐานว่าคนร้ายมีการแบ่งหน้าที่กัน
ให้ชุดแรกคุมตัวประกันอยู่ที่หนึ่ง
อีกทีมหนึ่งก็เหมือนกับสับขาหลอกคือขับรถวนไปมาเพื่อให้เจ้าหน้าที่สับสนนะคะ
หมาบอกว่าเคยเปิดร้านอาหารตรงชัยหน้าทาวพัทยาเหนือ
หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยแอบโอนเงินให้คนร้ายเป็นสกุลเงินดิจิตอลสองแสนหยวนค่ะ
คือประมาณ เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาทเพราะความเป็นห่วงภรรยา
ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาบ่อแสอย่างต่อเนื่อง

และรู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วคือเป็นหุ้นส่วนธุรกิจของในหมานั่นเองนะคะ
จากการที่เขาไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ
ตั้งแต่หมู่บ้านผู้เสียหายถึงโรงเรียนนานาชาติ
ตรงนี้ระยะทางกว่าสามกิโลตอนช่วงแปดโมงสี่สิบแปดนาที
คนร้ายขับปาเจโร่สีดำตามรถของผู้เสียหายนะคะ
เนี่ยค่ะรถต้องสงสัยเนี่ยค่ะแล้วก็จับภาพคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์
สะกดรอยตามรถยนต์ของผู้เสียหาย
ซึ่งคนขี่ก็มีลักษณะคล้ายชาวจีนนะคะ
สวมหมวกแก๊ปคนซ้อนเนี่ยสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
แล้วทั้งสองคนสวมถุงมือค่ะ
วันนี้ตำรวจสอบปากคำในหมาเพิ่มเติม
และ เชิญเพื่อนชาวจีนมาสอบสวน
เพราะว่าสงสัยว่าน่าจะรู้จักกันกับกลุ่มผู้ก่อเหตุนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ทราบชะตากรรมว่าตัวประกันทั้งสองคนเป็นยังไงนะคะ
เพราะว่าคนร้ายก็ไม่ได้ติดต่อมาตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาแล้ว

เพื่อที่จะเร่งช่วยเหลือตัวประกันต่อไปค่ะ